คุณผู้ชมขามาต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อย
แต่บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะว่ามันหลายอารมณ์เหลือเกิน
ระทึกทั้งสะเทือนอารมณ์ทั้งบีบหัวใจค่ะ
คืออย่างนี้คุณพ่อนี่นะคะขับรถพ่วงข้างพาลูกชายไปทานข้าว
จังหวะขากลับเกิดวูบดับชนกำแพงเสียชีวิตค่ะ
แต่ว่าลูกชายไม่รู้ว่าคุณพ่อนั้นเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยเกิดภาพแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะคือรถพ่วงข้างคันนี้ค่ะขับ
ขับมาเนี่ยคือดูจากสภาพตอนนั้น

คือไม่ได้เป็นทรงตัวปกติแล้ว คือคอพับ

ทำให้นายมานะล้อมวงอายุสี่สิบหกปี
เสียชีวิตสลดเลยค่ะ
เหตุมันเกิดตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาที่ระยอง

รถจักรยานยนต์พ่วงข้างชนกำแพงค่ะ

คืออย่างที่บอกไปว่าเป็นเหตุสลดเพราะอะไร
คุณเห็นไหมเด็กน่ะนั่งอยู่ในพ่วงข้าง

ก็ทางสพระยองก็ประสานแพทย์เวร
พร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศลเดินทางไปตรวจสอบ
คือไปเจอร่างนายมานะคุณผู้ชม
คือสภาพต้องขออนุญาตเล่าแบบนี้นะ

เลือดออกปากเลือดออกจมูกปัสสาวะแตกค่ะ
คือมีเด็กผู้ชายสองคนอายุ

ขวบเองอีกคนนึงคนโตสิบขวบค่ะ
เป็นลูกชายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เด็กทั้งคู่ไม่รู้ว่าคุณพ่อเสียชีวิตแล้ว
พยายามปลุกพ่อเขย่าพ่อบอกว่าพ่อตื่นพ่อตื่น
ร้องไห้กันระงมเลยอะคุณ ใช่ร้องไห้กันระงมเลย เขาคิดว่าพ่อหลับ
เป็นที่เวทนาแก่ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยเหลือนะคะ
จากการสอบถามเด็กทั้งคู่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อเนี่ยพาไปกินข้าว

พ่อเนี่ยวูบฟุบลงไปกับแฮนด์รถตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเห็นไหม
คือเขาเหมือนเขาหลับมาแล้วคุณผู้ชม
ก่อนจะพุ่งชนต้นไม้มาด้วยนะแล้วก็ชนกำแพงมาด้วยค่ะ
ร่างพ่อก็ตกลงมาที่พื้นแน่นิ่งไปเลย
น้องบอกว่าคิดว่าพ่อเป็นลมเนี่ยเห็นไหมลูกกระโดดลงจากรถ
พยายามไปเขย่าพ่อเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นค่ะ
อดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตหรือว่าแม่ของน้องนี่นะคะ
เดินทางมาที่เกิดเหตุเข้าไปหาลูกโผล่กอดทันทีเลยค่ะ
แล้วก็บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นอดีตสามีเนาะ
เลิกรากันไปแล้วเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างค่ะ
แต่ว่าเป็นพ่อที่ดีนะรักลูกเสมอเลย
ว่าจะเลิกรากันไปก็จะพาลูกทั้งสองไปทำงานด้วย
พาไปกินข้าวผู้เสียชีวิตเนี่ยรักลูกมากด้วยนะคะ
เรื่องต้นค่ะตำรวจสรุปจากผลชนสูตรว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยหมดสติจากโรคประจำตัวค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตก่อนที่รถพ่วงเนี่ย
จะไปเฉียวกับต้นไม้ก่อนที่จะไปชนกับกำแพงด้วยซ้ำค่ะ

ลองคิดถึงใจผู้เสียชีวิตนะ
เขารู้แหละว่าเขาป่วยแต่เขากำลังจะพาลูกเข้าไปทานข้าว

คือแบบไม่อยากให้ลูกกังวลว่าพ่อเป็นอะไร
แต่จะพาลูกไปทานข้าวก่อน เออสุดท้ายตัวเองก็เนี่ยสลบไปแบบนี้แล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ บีบหัวใจนะ